เอาล่ะตอนนี้ไม่ต้องปิดตาแล้ว
อยากให้คุณผู้ชมเปิดตา
และเพ่งจิตและตั้งใจ

เพราะจะพาคุณผู้ชมไปบุก
จวนผู้ว่าที่จังหวัดพยาว
พร้อมกับไปดูทะเบียนรถของท่านผู้ว่าพร้อมกัน
ไปเลยสาราประชาคมจังหวัดพยาวนะคะ
เขากำลังจะมีงานใหญ่งานสำคัญ
บอกเลยว่าไม่ได้สำคัญแค่คนในจังหวัดพยาวเท่านั้น
แต่สำคัญสำหรับคนทั่วทั้งประเทศ

เพราะว่าเขาได้เป็นเจ้าภาพในการ
จัดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

วดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม
นี่ก็จะเป็นการออกสลากสัญจร
ใช่แล้วก็คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้
เขาจะไปออกสลากสัญจรกันที่สาลาประชาคมจังหวัดพยาวแห่งนี้นี่แหละค่ะ
คนที่นี่เขาก็เลยตื่นตัวกันนะคะ
เพราะว่าการที่จังหวัดพยาวได้เป็นสถานที่ในการออกสลากินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ย

เขาเอาวันเดือนปีที่จังหวัดพยาวได้ยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัด
นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพัน
รวมอายุจังหวัดพยาวครบรอบสี่สิบสองปีเนี่ยไปวิเคราะห์
กัน อันนี้ต้องพูดตรงๆนะในช่วงของสลากสัญจรเนี่ยเวลาไปออกสลากยังต่างจังหวัดเนี่ย

ประชาชนชาวบ้านเขาก็จะ ไปดู ใช่

เขาจะมีความเชื่อกับสถานที่ที่ไปจัดออกสลากสัญจร
ว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับตัวเลขของสถานที่ตรงนั้นยังไง
ใช่แล้วจะได้เอามาลุ้นกันนะนั่นแหละ

เดี๋ยว ทีมทำวิจัยทำข้อมูล คือยังไงคะ ถูกต้อง
เป็นแบบระดับมืออาชีพมือพระการจำนวนมาก
เขาพากันไปที่นี่เลยจวนผู้ว่าก็คือ
ก็คือบ้านจวนผู้ว่าของนายกมลเชียงวงผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
ซึ่งบ้านเลขที่เราก็ได้เห็นกันไปแล้ว
บ้านเลขที่ของท่านก็คือบ้านเลขที่เก้าสิบเก้าหมู่สิบเอ็ดตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ดิฉันขอรหัสปริศนีย์ได้ไหมคะจะได้ส่งปริศนีย์ไปถูก

ห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอ้โหครบเลยค่ะ
เขียนจดหมายไปบอกท่านได้

ดูบ้านมันไม่พอค่ะมีอย่างอื่นไหมคะยังไม่หมด
ยังไม่หมดบางคนบอกดูบ้านและส่องจวนผู้ว่าไปเรียบร้อย
ไปดูทะเบียนรถของท่านผู้ว่ากันหน่อยดีกว่า
ตำแหน่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นรถประจำตำแหน่งคันนี้
คุณดูไปจอดที่ไหนไปทำอะไร
ก็มีแต่คนไปยืนดูยืนมอง

ไม่รู้เหมือนกันไปจอดที่ไหนมีแต่คนมาถ่ายรูปรถ
นั่นน่ะสิก็มีแต่คนให้ความสนใจ
แล้วก็จดอะไรจดจ้อง

เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ

การออกสลากินแบ่งรัฐบาลสัญจรเท่านั้นเอง

เออเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันที่หนึ่งธันวาคม
เขาจะมีการไปจัดจับรางวัลตรงนั้นยังไงกันบ้าง
ต้องแล้ว มีกิจกรรมอะไรที่เป็นประโยชน์และน่าสนใจกันมากมาย

เพราะฉะนั้นไปดูด้วยสายตาเลยว่าเป็นอย่างไร
เขาบอกว่าให้ประชาชนสามารถเข้าไปดู
เพื่อเป็นสักขีพยานในการออกรางวัลว่า
ที่นี่เป็นการออกรางวัลที่โปร่งใสมากจริง
เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชมการถ่ายทอดสด
การออกสลากินแบ่งรัฐบาลทางไทยรัฐทีวี
วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้นะคะ

โกรธใครมา เออ เหมือน ก็ดูแบบว่า จริงจัง อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเวลาน้อย

เขาดูกันอยู่แล้ว ดูก็ดูไงอย่าไปดูช่องอื่นนะ
รัฐทีวีช่องนี้แหละพิธีกรน่ารัก คุณ